วิ่งการกุศลไงก็วิ่งมาลาทงมา
แต่เห็นว่างานนี้อารมณ์เสียวิ่งกลับบ้านดีกว่านะคะ
สำหรับพี่ท็อฟซี่นะคะตลกสุดฮาของเรางานนี้หัวเราะไม่ออกจริง
เพราะรู้สึกว่าเป็นการจัดงานวิ่งที่พลาดอย่างแรง
เป็นข่าวใหญ่นะที่ชนบุรีใช่ไหม
บาทห้าสิบใช่คุณค่ะเขาบอกว่ารอบนี้ตลกไม่ออก
แล้วก็โพสต์ข้อความรูปภาพตำหนิทีมงานการวิ่งการกุศล
ที่ต่างจังหวัดงานหนึ่งนะคะบอกว่าไม่มีความเป็นอาชีพเอาซะเลย

ตัวมาอย่างดีตั้งใจเพราะว่าเห็นเป็นงานบุญ
ตั้งแต่ตีสี่วิ่งตีห้าลงสมัครรุ่นยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรคุณ
วิ่งไประหว่างทางวิ่งไปได้ห้ากิโลเมตร
ยังไม่ได้น้ำดื่มสักกระอึกเดียว
ทีมงานก็ประกาศมาว่าตอนนี้น้ำไม่มีให้นักวิ่งแล้ว
นักวิ่งจะต้องวิ่งต่อแล้วก็ดูแลตัวเอง
คุณผู้ชมคะนับไปยี่สิบเอ็ดกิโล

ตายตายกันพอดี พูดจริงตายได้เลย

เพราะว่ามันเหนื่อยอะไม่มีน้ำให้ทานเนี่ยคลิปนี้

ต้องให้ดูแลตัวเองเอ้าแล้วตังค์ก็ไม่ได้พกมา
และเส้นทางการวิ่งมันก็ไม่ได้มีร้านขายของค่ะ

เพราะว่าการขาดน้ำมันอันตรายมากกับการวิ่ง

ขออภัยในความผิดพลาดครั้งนี้

ซึ่งพี่ท็อฟฟี่ก็หัวเสียพอพูดแบบนี้

คนที่ซื้อเสื้อไปเนี่ยมันกี่คนเท่าไหร่นั่นเองนะคะ
งานคุณผู้ชม เออนะฮะพี่ท็อฟฟี่ขึ้นมากจริง
ครั้งนี้บอกว่าขอกลับประกาศกลับเลยแล้วก็ไม่มีครั้งหน้าแน่นอน
ขออนุญาตใช้คำตามที่ท็อฟฟี่เขาบอกว่าคำนี้เลย
ห่วยกลับเลิกแย่คิดเอาแต่ได้โกรธโกรธมากเสียความรู้สึก
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมชาวเน็ตก็มีการแสดงความคิดเห็นกัน
ไปในทิศทางคล้ายกันไปกับทางพี่ท็อฟฟี่เหมือนกันนะครับบอกว่าไปวิ่งรายการนี้เหมือนเหมือนกัน
ก็เข้าใจหัวอกเลยว่าวิ่งแล้วมันหิวน้ำเนี่ยใจมันจะขาดมันจะเป็นยังไง
ขณะเดียวกันที่เพจของโครงการดังกล่าวก็มีคนเข้าไปต่อว่าถึงความไม่พร้อมของทีมงานด้วย
แน่นอนว่าวิ่งระยะทางไกลขนาดนี้นักวิ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุ
หรือว่าเกิดอาการขาดน้ำได้ซึ่งเป็นอันตรายมากต่อสุขภาพนั่นเอง
ซึ่งทางบันเทิงไทยรัฐของเราติดต่อพี่ท็อฟฟี่ไปแล้วนะคะเมื่อวานติดงานโชว์นะคะ
เท่าที่พูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวก็รู้สึกอย่างที่โพสต์ไปนี่แหละค่ะ
ไงก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าการวิ่งหนีมันอันตรายด้วยนะคะถ้าเหนื่อยมากค่ะ